ก็ต่อยอดจากเรื่องของการแข่งขันฟุตซอลเมื่อวาน
นะครับเกมฟุตซอลลีกเกมสำคัญที่ท่าเรือต้องการสามแต้ม

ถ้าไม่ได้สามแต้มจะไม่ได้แชมป์
แล้วท่าเรือจบด้วยการเสมอนะครับ

การไม่เข้าใจผู้ตัดสินในการทำหน้าที่มีอยู่แล้ว

จะมีอารมณ์เดือดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ
ก็คือหลังจากที่จบเกม
คือก่อนหน้านี้มันมีภาพหนึ่งครับ
ภาพตอนที่จังหวะชนเดี๋ยวขอทีมงานดูภาพจังหวะในเกมก่อนนะครับอันนี้คือจบเกมไปแล้ว จังหวะชนกันของผู้เล่นของการท่าเรือกับ ครับ
ฟาวเพราะว่าจะเป็นฟาวครั้งที่หกใช่ครับ แล้วถ้าเกิด จังหวะนี้แหละฮะ
เมตรแล้วถ้ายิงเวลามันเหลือน้อยมีโอกาสในการชนะ ในช่วงนี้เนี่ย
เหลือเวลาอยู่ไม่ถึงหนึ่งนาทีต้องนับเป็นวินาทีเลยนะแล้ว ถ้าได้ ฟาวล์ เนี่ย ใช่มันเป็นเศษเสี้ยวของ เกม
หลายครั้งแล้วในการแข่งขันอันนี้เป็นเรื่องของ
อารมณ์ในเกมเราไม่สามารถตัดสินได้ว่าใครผิดใครถูก
จบไปแล้ว จบเกมปุ๊บแฟนฟุตบอลแฟนฟุตซอลการท่าเรือที่ไปดูเนี่ยนะครับ หลังจากจบเกมล่ะ
ก็ไปรอ ก็ไปรอที่หน้าห้องผู้ตัดสินนั่นแหละผู้ตัดสินก็ออกมาไม่ได้นะครับ ผู้ตัดสินเขาไม่มาตอบอยู่แล้ว
เพราะว่าเนื่องจากว่าก็เกรงกลัวเรื่องของความให้ปลอดภัย

ทางสโมสรการท่าเรือเนี่ยก็เข้าไปดูแลผู้ตัดสิน แล้วก็ ใช่เห็นท่าไม่ดีตรงที่ว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไม่จบก็คือเอารถตู้มารับ ก็ส่งรถตู้นี่มารับ
แล้วก็ไปอยู่ที่สอนอท่าเรือ แฟนบอลก็ไม่ได้ตามซึ่งจริงแฟนบอลไม่ได้ไปทำอะไรตรงนี้เลยนะครับแฟนบอล
เราเห็นเนี่ยก็ ตะโกนด่าทอปกติแหละ แต่คงไม่ได้ไปทำร้ายให้รถเสียหายไม่ได้มีการไปตามต่อเนื่อง หลังจากรถออกไปแล้ว อ่าพอรถออกไปแล้วทุกอย่างจบใน ไม่ได้ไป อ่า อืมโอ้ตรงนี้นี่ปัญหาเกิด
ของการดูแลผู้ตัดสินกับเรื่องของฟุตบอลจบไปแล้วแต่ว่ามีประเด็น
โผล่ขึ้นมานิดนึงที่ว่ามีน้องนักข่าวสาวนะครับที่อยู่ในภาพเนี่ยนะครับ ก็คือคนที่ใส่ชุดสีดำที่มีผู้หญิงคนหนึ่งกอดอยู่
ก็กำลังถ่ายคลิปอยู่ก็เป็นการทำงานตามปกติถ่ายคลิปที่มี

ระหว่างทางแฟนบอลกับการด่าทอผู้สินก็ถ่ายคลิปไป

ก็คือพี่ยอดนะครับได้มีการพูดคุยกันเมื่อช่วงบ่ายก็บอกว่า
ผู้ชายท่านนั้นเนี่ยที่เป็นแฟนบอลการท่าเรือก็ไปบอกให้น้องว่า
แต่ว่าอันนี้คำพูดที่ผมใช้เนี่ยอาจจะเบาไป

ผมว่าน่าจะเป็นคำพูดที่อาจจะแรงนิดนึง
พอตรงนั้นแล้วเนี่ยมันเกิดลักษณะที่ว่ามีปากมีเสียงกันล่ะ

น้องนักข่าวก็พูดกลับไปก็แน่นอนนะครับ
ถ้ามันไม่มีปากเสียงกันเนี่ยมันต้องเป็นการพูดจาที่อาจจะฟังแล้วไม่เข้าหูกันแน่นอน
ทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายนะก็เลยเกิดเป็นจังหวะปัญหาขึ้นตรงที่ว่ามีประเด็น
ที่น้องอาจจะไปพูดพาดพิงทีมนิดนึง
ทำให้แฟนคนอื่นที่อยู่ตรงนั้นอาจจะไม่พอใจ

พูดคุยในเหตุการณ์เพราะว่าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์แต่เราจะได้ได้พูดคุยผ่านทางโทรศัพท์กับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งน้องนักข่าวแล้วก็คนที่เข้าไปช่วยเหลือด้วยในช่วงหน้า
เดี๋ยวเล่าเหตุการณ์ก่อนนะครับเรื่องของหลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ครับ
สื่อมวลชนท่านนี้ก็เตรียมที่จะดำเนินคดีทางกฎหมาย
และนอกจากนี้ครับทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็เตรียมจะเรียกทุกฝ่ายมาชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะมีการแถลงข่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วนี้ด้วย
ประเทศไทยได้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรเกิดขึ้นในการแข่งขันฟุตซอลแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่ง
เกิดขึ้นนะครับ ส่วนผู้ที่เสียหายในกรณีนี้นะครับทางด้านพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยก็ ชี้แจงนะครับว่าสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุได้ตามกฎหมาย

ว่ามันเป็นการกระทำผิดกฎหมายอาญาคือทำร้ายร่างกายนะครับก็

ส่วนในความรับผิดชอบของทางสมาคม

เราต้องรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะนะครับ

จะมีความคืบหน้าต่อเนื่องแน่นอนนะ

ว่าจะพิจารณานะครับในเรื่องนี้อย่างไร